คุณผู้ชมแน่นอนนะคะว่าโรคโควิดสิบเก้าที่มันระบาดอยู่เนี่ย

หลายคนถึงขั้นบางคนสิ้นเนื้อประดาตัว
แม้แต่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง
เขาเลี้ยงกุ้งพอไปเจอเหตุการณ์ที่ตลาดกลางกุ้ง
จำได้ไหมว่าเมียนมาติดโรค
แล้วอาจจะทำให้ กุ้งเนี่ย
มีมีเชื้อโควิดปะปนอยู่ด้วย
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหคนเลี้ยงกุ้งเนี่ยร้องไห้เลยนะคะ

เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
หอบกุ้งไปขายที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
บรรยากาศหน้าหอการค้าจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
นำกุ้งสดเป็นมาวางขายประมาณสักครึ่งตัน

ปรากฏว่ามีประชาชนค่ะที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
รุมกันแย่งซื้อกุ้งคึกคักแบบนี้นะคะ
กุ้งเนี่ยมันสดมากไงคุณสดมาก

เช่นกุ้งขนาดสิบตัวโลเนี่ยขายอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยสามสิบบาท

ขนาด สิบสอง สิบสาม ตัวโลเนี่ยขายที่ สามร้อย บาท
ปกติขายอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ขนาด สิบสี่สิบห้า ตัวโลขายอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท
ปกติขายสามร้อยสี่สิบบาท
แล้วก็ขนาด สิบหกถึงสิบแปด ตัวโลเนี่ยขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบ บาท
ปกติจะขายอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ
คุณสุนาวงธนโสพลอายุห้าสิบห้าปีค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
บอกว่าเลี้ยงกุ้งไว้บนเนื้อที่กว่าสี่สิบไร่
แต่หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้ส่งกุ้งไปขายที่ตลาดกลางไม่ได้
ให้นำกุ้งมาขายตามจังหวัดต่างใกล้เคียง
ในขณะที่กุ้งที่เลี้ยงไว้เนี่ยตอนนี้นะถ้าไปดูที่เบาะนะ
ยังเหลืออีกมากเลยเขาเลี้ยงสี่สิบไร่
ตอนนี้จับไปแค่สองบ่อเท่านั้นน่ะนะคะใครที่สนใจคุณผู้ชมค่ะร่วมด้วย
ใครที่สนใจอยากซื้อกุ้งสดแบบนี้ไปรับประทาน

วันนี้ผู้เลี้ยงกุ้งก็จะนำกุ้งมาขายอีกหนึ่งวันด้วยค่ะ